การฟ้อนรำไทยนั้นต้องใช้กล้ามเนื้อเกลียวข้างแล้วยังใช้เกลียวหน้าคือกล้ามเนื้อที่หน้าท้องและเกลียวหลังคือกล้ามเนื้อที่กำกับอยู่สองข้างกระดูกสันหลังอีกด้วยเพื่อเน้นลักษณะบางอย่างของผู้รำให้โดดเด่นขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้แสดงที่รับบทเป็นตัวพระ จะใช้การทรงตัวเกลียวหลัง
มากเพื่อความสง่างามผึ่งผายเพราะหัวไหล่จะเปิดออกหน้าอกผึ่งผาย ต่างจากบทตัวนางที่ต้องใช้เกลียวหน้าเพื่อให้หัวไหล่รวบเข้ามาเล็กน้อยเพื่อให้ดูสงบเสงี่ยมงดงาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน